การเพิ่มความคุ้มค่าให้กับลูกค้านะคะ
ทางด้านการเงินและการลงทุนค่ะ
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้จากรายงานพิเศษค่ะ
สิทธิพิเศษเพื่อรับส่วนลดสินค้าและบริการที่หลากหลาย
รวมถึงสิทธิประโยชน์ทางด้านการเงินและการลงทุน
พร้อมความร่วมมือจากพันธมิตรและกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งปีนี้
คือความประทับใจไม่รู้จบ
ที่ลูกค้าให้ความชื่นชอบและมีความประทับใจ
อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะคะมีความผูกพันกัน
เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจในการที่จะเสนอสิ่งพิเศษต่างๆให้กับลูกค้านะคะ
เพื่อที่ให้ลูกค้ามีประสบการณ์
ความประทับใจอย่างไม่รู้จบค่ะ ปัจจุบัน เอ เอ เอส มีลูกค้า Serenade ราว สองล้านเก้าแสน ราย ครอบคลุมลูกค้า Serenade Platinum Serenade Gold และ Serenade Emerald ตั้งเป้าปีนี้จะมีลูกค้า Serenade เพิ่มขึ้นราว